ใช่แต่ว่าคราวนี้เป็นคราวของงูจงอาง

เลื้อยเข้าไปอยู่ในกระโปรงรถที่จังหวัดกระบี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันจับไว้ได้นะคะ

งูเหลือมยาวหกเมตร
เลื้อยหาอาหารในบ้านของชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วที่สำคัญก็เข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ด้วย
เมื่อวานตอนไปร่องเรือเอาของไปมอบก็ต้องระวังเรื่องของต้นไม้นะ

พอน้ำท่วมงูมันชอบไปอยู่บนต้นไม้ไง
นี่เลยเจ้าหน้าที่จับออกมาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ค่ะ
จับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่เข้าไปอยู่ในห้องเครื่องยนต์
ซึ่งรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่หน้าบ้านของคุณสันติพงศ์คุมาธรนะคะ
ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก่อนหน้านี้งูเหลือมเข้าไปฉกหัวของแมวตัวผู้ซึ่งอยู่ในบ้าน

ชื่อเฮงเฮง ซึ่งคุณสันติเลี้ยงไว้แล้วก็พยายามลากเข้าไปใต้ท้องรถ อ่าฮะ
เกือบเห็งนี่เกือบโชคไม่ดีแล้วนะเกือบไม่เห็งแล้วนะ
ก่อนที่จะดึงแมวเข้าไปอยู่ในใต้ท้องรกแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จนะคะ
งูเหลือมตัวนี้ขนาดยาวหกเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่เห็นยังตกใจเลยนะคะ
และหลังจากนั้นนะคะแมวก็หลุดออกไป
เจ้าหน้าที่ใช้เชือกคล้องคองูเอาไว้แต่งูมีขนาดใหญ่
ดิ้นขัดขืนค่ะจึงต้องใช้เวลาสักพักก็สามารถ จับเข้าไปในกระสอบ ได้ แป๊บนึงครับรอรอรอผู้หญิง
ขดไม่น่าเชื่อว่าตัวยาวขนาดนี้ตัวใหญ่มาก

ที่จังหวัดกระบี่อันนี้อันตรายกว่าค่ะ
งูจงอางสามเมตร
เลื้อยเข้าไปซุกตัวอยู่ภายในกระโปรง
หน้ารถเก๋งเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องพยายามใช้เชือกคล้อง
แต่ว่าก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าเขาไปขดอยู่ในซอกในหลืบนะ
มีทั้งไฟเลี้ยวไฟสายไฟอะไรยุ่งยากไปหม
รู้ว่าเครื่องหน้ารถมันเยอะขนาดไหนนะ
แต่ว่าสุดท้ายนะคะก็ใช้เชือกคล้องจับออกมาได้
ท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้าน

ถ้าข่าวนี้มาก่อนวันที่หนึ่งนะ
อีกเรื่องหนึ่งนะจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของรถบอกว่าขณะนี้กำลังจะขับรถออกไปทำธุระ
ก็ได้ยินเสียงของหล่นจากต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ก็เลยไปดูพบเป็นงูจงอางเข้าไปอยู่ในรถ
ทำยังไงล่ะรีบโทรเรียกเจ้าตำรวจเข้ามา
เจ้าหน้าที่มาสุดท้ายจับได้นะคะ